คุณผู้ชมพูดถึงตลกนะคะนึกถึงอีกท่านหนึ่งค่ะ

ต้องบอกว่าปีนี้พี่ตีเนี่ยห้าสิบห้าแล้วนะคะไม่ได้ให้เลขนะคะ
ให้เห็นกล้ามค่ะคุณผู้ชมกล้ามโชว์ซิกแพคอีกแล้ว
คือกล้ามนี่แน่นมากซิกแพคในเฟิร์ม
คือดารารุ่นลูกรุ่นหลานชิดซ้ายไปเลยค่ะ
พี่ตีบอกว่าจริงแล้วพี่ตีออกกำลังกาย

เปิดใจดูแลตัวเองแบบนี้มาเกือบสิบปีแล้ว

ถ้าว่างจากการถ่ายละครก็รีบตรงดิ่งไปฟิตเนสค่ะ
ถ้าไม่มีเวลาก็เนี่ยเลยซิตอัพอยู่ที่บ้าน

ถามพี่ตลกคนไหนที่พี่ตีอยากแบบ

พี่ตีบอกทันทีนะคะต้องเป็นคนเดียวคนนี้เท่านั้น

เจอทุกทีชอบแบบเฮ้ยยังไงตีมยังไงอะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดเรามีเรามีเวลาเยอะเราก็เข้ายิม

เอาสักประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาที

บางทีคนเห็นแล้วอุ้ยทำไมเฟอร์มันแน่นขนาดนี้
เออถอดเสื้อไว้ได้แหมพวกจะมาจับ

มีใครจตุรงค์มกจกจตุรงค์มกจก

พอเราไปฟิตเน็ตไปเจอเขาสวัสดีครับพี่ลงครับบอก
เออเขาก็อืมว่าไง
ไอ้น้องไอ้เด็กเพิ่งเหอกล้ามไอ้เด็กเพิ่งเหอกล้าม

Ten Fight Ten คราวหน้าเราเอาสักหน่อยไหม
อ๋อเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ
พี่วิ่งตลอดนะขาพี่แข็งแรงพี่ยืนอยู่ได้

คุณผู้ชมหมัดมวยก็ว่าไปเรื่องทำบุญ

พี่ไม่มูเลยแล้วปรากฏอะไรรู้ไหมฉันไปดูในเฟซบุ๊ก

ไหว้ทุกที่ทำบุญทุกทางเจิมทุกอย่างกระทงกระถิ่นไปหมด

ได้พลังได้พลังคือแบบแกทรงแกสักอะไรด้วยนะ คลังอยู่เด้ออะยังไงพี่ตีไปฟังหน่อยค่ะ โอ้ยได้ของดีกลับมามูเหรอครับ เราก็จะไป
ไหว้พระ ไหว้พระไหว้อะไรปกติท่องคาถาหลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี้อะไรอย่างเงี้ย

อะไรอะ ภาษาเพิ่มเพิ่มความปังเพิ่มความก็เลยเพิ่มความอ่อนเยาว์ด้วยนะ

มันมีคาถาทำให้เราดูเด็กด้วยนะเชอรี่

แสดงว่าพี่แจ๊กกะรีนสวดมาตลอดเลยใช่ไหม?

นอกจากสวดมนต์แล้วก็หาหมอศัยกรรมด้วยค่ะนิดนึง

ช่วยกันไปเขาเรียกว่าสวยจากภายในสู่ภายนอก